ดูแล้วก็สะเทือนใจ
เพราะว่าไอ้เหตุช่างกลตีกันหรือนักเรียนช่าง
ล้างแค้นกัน มีปัญหากันอันนี้เรารายงานบ่อย อืม
แต่ครั้งนี้ลูกหลงมันไปตกที่คุณครูคุณผู้ชม
เมื่อวานตอนเย็นผมนั่งกินข้าวเย็นนะแล้วดูข่าวนี้ไปนะ
กินข้าวไม่อร่อยเลยรู้สึกแบบรู้สึกแย่มากกับข่าวนี้
ครูเจี๊ยบนะครับคุณผู้ชมที่ตอนนี้คนเขาเห็นใจครอบครัวของครูเจี๊ยบ
เพราะแค่เดินอยู่ตรงนั้นอยู่ผิดที่ผิดเวลา
นักเรียนช่างกลจ่อยิงตรงเนี้ยจ่อยิงคู่อรินะนักศึกษาอุเทนถวายเนี่ย

โทรหน่อยโทรเรียกหน่อย โอ้โห
คุณผู้ชมฮะเนี่ยเดี๋ยวดูนะดูนะ
เนี่ยมาปั๊บเดินมาแล้วเดินมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาแล้วนะมาแล้วนะ

คุณผู้ชมฮะ ลักษณะเหมือนเดินออกไปแล้วอืม
กลับมาจ่อยิงต่ออีก อ่า ก็ไอ้มอเตอร์ไซค์อะดอม
มอเตอร์ไซค์บอกมึงกลับไปยิงหัวยิงมันให้ตาย
มัน เออเนี่ย แต่เท่า เท่านั้นยังไม่พอยังมีคุณครู
ที่โดนไปด้วยคุณผู้ชม เข้าหน้าผากเลยใช่ไหม
หน้าผากแล้วคุณครูเจี๊ยบเสียชีวิตครับ
ตรงนี้คือหน้าธนาคารแห่งหนึ่ง

สอนคอมพิวเตอร์อยู่ที่โรงเรียนพระหารุทัยคอนแวน

กำลังจะไปติวหนังสือให้เด็กนักเรียนในวันหยุด

เจาะเข้าหน้าผากคุณครูจากไปแล้วครับ

แต่หยอดเนี่ยหยอดเป็นนักศึกษาอุเทรนถวายนะ

โดนตามไล่ยิงระยะประชิดหลายนัดเลย

แล้วคนก่อเหตุวิ่งไปหาเพื่อนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มารอรับ
แต่เหมือนที่พี่เบิร์ตบอกก็คือ

ยิงจ่อหยอดไปอีกสามนัดครับ

หลบหนีไปทางถนนพระรามสี่มุ่งหน้า

วินมอเตอร์ไซค์แถวนั้นชื่อว่าพี่สุรชัย
อายุหกสิบปีที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังว่า

อยู่บน ฟุตปาด จู่ๆ ชาย สองคนย้อนสอนเข้ามา แล้วก็ มาจอดตัดหน้าผครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายกันมามาจอดริมทาง
แล้วคนก่อเหตุเนี่ยก็ถือปืนลงมา
ตรงเข้าไป สะกิด คนเดินหลังสุด อ่าเลือก เฮ้ย
แล้วก็เอาปืนจ่อหัว ลั่นไกล เลยครับ ปืนจ่อ หัวคนที่สองแล้ว
ซ้อนสองกันมาแล้วก็มาจอดต่อหน้าผม
แล้วไอ้คนซ้อนก็ลงมา
มาแตะไหล่คนที่สอง

คุณครูนัดแรกไปโดนของไปโดนโดนคุณครูครับ แล้วไอ้พวกนั้นก็สะบัดเบอร์วิ่งไป
หรือไอ้คนที่โดนยิงอะมันอยู่อยู่สุดท้าย เขาหันมาเลยก็ยิง
หลังเกิดเหตุคุณผู้ชมครับพอกระสุนออก จากปืนไป แล้ว ตอนสองก็มา ก็
คมกระสุนเข้าฮะเข้าครูเจี๊ยบครับกู้ภัยพยายามเร่งช่วยชีวิต
แต่ไม่เป็นผลครับครูเจี๊ยบเสียชีวิตฮะในหยอดนี่อาการสาหัสนะ
นายสุริยานะครับสุริยาขำบ้านหลวงอายุสี่สิบเก้า
ผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนพระหารุทัยคอนแวนท่านเล่าบอกว่า
เมื่อวานครูเจี๊ยบเนี่ยนะครับนัดกันไปติวหนังสือให้กับนักเรียนที่โรงเรียน
ก่อนเข้าโรงเรียนก็จะซื้อของตรงนี้เป็นประจำครับโอ้โหพี่เขาเสีย
ใจมากสะเทือนใจอย่างยิ่งที่จู่ครับคุณครูนะครับ
นะครับซึ่งก่อนเกิดเหตุยิงกันเนี่ยรู้มาว่า
รู้มาว่ากลุ่มเด็กช่างเนี่ยตีกันอยู่ฝั่งตรงข้ามครับ
น่าจะเป็นจังหวะต่อเนื่องมาฮะ
ผมได้ยินข่าวว่ามัน ตีกันตั้งแต่อยู่ฝั่งนู้นแล้ว

ตีกันมาก่อนแล้วฝั่งนู้นนะฝั่งจากร้านเจ๊แอ๋วอะครับ
ใจมากคือคนแบบไม่ไม่รู้อะไรอะแล้วเป็นคนที่
ก็มีการออกประกาศแสดงความอาลัยค่ะ

เขียนเอาไว้นะคะบอกว่าจากเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้น
ในพื้นที่ที่ไม่ไกลจากโรงเรียนพระหารุทัยคอนแวน
มีผลทำให้โรงเรียนสูญเสียบุคลากรผู้มีความรู้ความสามารถ
และเป็นที่รักของนักเรียนและเพื่อนร่วมงาน
ทางโรงเรียนและคณะผู้บริหารมีความเสียใจ
ต่อเหตุการณ์สูญเสียที่เกิดขึ้นอย่างสุดซึ้ง
ทั้งนี้คณะผู้บริหารโรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์
ไม่ได้นิ่งนอนใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ทบทวนและยกระดับมาตรการรักษาความปลอดภัย
ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน
เพื่อป้องกันและรับมือเหตุการณ์รุนแรงค่ะ
คุณผู้ชมอยากจะให้ฟังประวัติของครูเจี๊ยบซะหน่อย
คือทางโรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนก็เอามาเปิดเผย
เพื่อที่ว่าจะได้ให้การช่วยเหลือครอบครัวด้วย
เพราะครูเจี๊ยบนี่คือเสาหลักของบ้านนะคุณผู้ชม
เจี๊ยบแกเริ่มทำงานที่โรงเรียนพระหารุทัยคอนแวน
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ครับ
บรรจุในตำแหน่งครูผู้สอนเนี่ยสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สอนคอมพิวเตอร์
ปัจจุบันครูเจี๊ยบอายุสี่สิบห้าปี
พื้นเพคุณครูเขาเป็นคนสุพรรณบุรีครับมีพี่น้องสามคน
พี่ชายครูเจี๊ยบเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วส่วนน้องสาวก็ไม่สามารถติดต่อได้ อืม
ครูเจี๊ยบมีหลานสองคนเป็นลูกของพี่ชายแล้วก็ลูกของน้องสาวนี่แหละค่ะ
ครูเจี๊ยบมีภาระก็คือต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่อายุก็มากแล้วสุขภาพก็ไม่แข็งแรง
แล้วยังต้องดูแลส่งเสียค่าเล่าเรียนของหลานๆนี่แหละคุณผู้ชม
เสาหลักอย่างแท้จริงเลย ทางโรงเรียนครับเปิดช่องทางให้บุคลากรในโรงเรียน ครับ
ที่ต้องการจะร่วมทำบุญในงานงานศพของคุณครูเจี๊ยบ
สามารถจะร่วมทำบุญได้กับคุณครูอัชรา
ครูอัชราจะทำหน้าที่รวบรวมเงินทั้งหมด
ไปมอบให้กับคุณพ่อคุณแม่ครูเจี๊ยบที่สุพรรณบุรีครับ
แล้วตอนนี้ในโลกโซเชียลมีเดียก็มีการโพสต์แสดงความอาลัย
ต่อการสูญเสียของครูเจี๊ยบจากเหตุการณ์ในครั้งนี้กันเป็นจำนวนมากเลยครับ โอ้โหคุณผู้ชมฮะแล้วอย่างที่บอกคือ พี่ชายเสียชีวิตไปแล้ว น้องสาวติดต่อไม่ได้ แต่ยังมีพ่อแม่ และยังมีหอืม ค่ะ เออ

ยังไม่ได้จบนะข่าวนี้ยังไม่ได้จบนั่นคือความสูญเสียที่เราสูญเสียครูเจี๊ยบไป
คดี ตำรวจสนทุ่งมหาเมฆ นำตัวรุ่นพี่กับเพื่อนของผู้ได้รับบาดเจ็บ
ถูกคุมตัวได้หลังจากเกิดเหตุมันชุนละมุนเหมือนกัน
ตำรวจก็มองกลุ่มนี้เป็นกลุ่มนั้นกลุ่มนั้นเป็นกลุ่มนี้
เอาตัวทั้งหมดไปไปชี้ดิไหนตรงไหนที่เกิดเหตุ
คือไปชี้ตั้งแต่ป้ายรถเมย์จนถึงหน้าธนาคารที่ถูกประกบยิงครับ
นะครับรุ่นพี่ร่วมสถาบันของผู้ได้รับบาดเจ็บ
ก็เปิดเผยกับสื่อมวลชนบอกว่าขณะเกิดเหตุเนี่ย
เขาทำหน้าที่ดูแลและเฝ้าสังเกตการณ์ อยู่ในซอยจุดเกิดเหตุครับ
รุ่นน้องที่บาดเจ็บเนี่ยนั่งรถเมย์มากับเพื่อนสามคนนะ
มาลงตรงจุดเกิดเหตุโดยมีเพื่อนอีกคนนึงเนี่ย
ยืนอยู่ที่ป้ายรถเมย์ขณะที่รุ่นน้องของคนเจ็บนะนะ
นะครับกับเพื่อนกำลังจะเดินเข้ามหาวิทยาลัย
ปรากฏว่ามีวัยรุ่นขี่จักรยานยนต์ซ้อนกันมาสองคน
จากนั้นนะครับคนซ้อนลงมาประกบยิงรุ่นน้องของเขา
หลังจากนั้นก็แตกตื่นกันดิเสียงปืนดังแล้วนี่
คนล้มแล้วนี่แตกตื่นครับหนีเข้าไปในซอย
ตำรวจมาครับตำรวจมาตรวจสอบจุดเกิดเหตุปั๊บ
คุมตัวเขาไว้กับรุ่นน้องเนี่ยที่ปรายศนีย์
ใกล้กับจุดเกิดเหตุเนี่ยเพราะเข้าใจผิดว่า
พวกนี้พวกเขาเนี่ยเป็นพวกเดียวกับไอ้พวกก่อเหตุ
ก็เลยอธิบายบอกคุณตำรวจไม่ใช่คุณตำรวจฟังผมก่อน
ผมเนี่ยนะเป็นรุ่นพี่ของคนเจ็บเขา ตำรวจก็เลย อืม
เอาอย่างนั้นกลับมาโรงพักก่อนกลับมาโรงพักก่อน
กี้เนี่ยนะครับรุ่นพี่ร่วมสถาบันของคนเจ็บ
บอกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่รู้เหมือนกันว่า
ยิงเขาทำไมผู้ก่อเหตุถึงต้องการชีวิตรุ่นน้องของเขา
แล้วเขายืนยันยืนยันเหลือเกินบอกว่านะรุ่นน้องที่เจ็บ
แล้วตัวเขาไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใคร อืม
อย่างนั้นเป็นภาพใหญ่หรือเปล่าภาพใหญ่คืออะไรอะ ค่ะ
ภาพใหญ่คือเป็นความขัดแย้งระหว่างสถาบันหรือเปล่า
เพราะในอดีตเขาอ้างว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุ
เคยก่อเหตุมาลักษณะแบบนี้มาแล้วหลายครั้ง

คือทั้งกี้ที่เป็นรุ่นพี่หยอดที่เป็นรุ่นน้อง

ไม่เกี่ยวไม่เคยมีปัญหา

ระหว่างสถาบันแต่ยังไงก็ตาม
เขาบอกขอโทษครูเจี๊ยบและครอบครัว

อาจจะเป็นสาเหตุทำให้ครูเจี๊ยบ

อันนี้ผมก็ไม่ไม่ทราบนะครับ อืม

เขาให้คำมั่นสัญญาด้วยว่าเขาจะตามจับให้ได้ อืมตามจับให้ได้
ส่วนครูที่เสียชีวิตไป
อยากบอกอะไรหรือบอกอะไรกับครอบครัวเขาไหม ครับพี่ผมก็อยาก ขออภัยครับพี่

พวกผมก็ไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นนะพี่เหตุเรื่องราวแบบนี้ครับพี่

ท่านก็ไปที่สอนอทุ่งมหาเมฆเร่งประชุมเลย
เร่งประชุมชุดสืบสวนเลยติดตามคดี

โอ้โหคุณผู้ชมครับนี่แหละฮะ
ไอ้คนที่บอกให้เขากลับไปยิงซ้ำนี่หนักนะ

ใช่เพราะว่า เสมือนหนึ่งผู้กระทำนะ
แล้วบอกด้วยบอกให้ยิงซ้ำให้ตาย เออ
ทีนี้หยอดเนี่ยคนที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะคะ
ตอนนี้นะคุณผู้ชมอาการยังห้าสิบห้าสิบเลย
หยอดบอกว่ารอให้มีปฏิหารนะ
ขณะผ่าตัดไปสองรอบแล้วอะพี่เบิร์ต

เราไปคุยกับคุณแม่คุณแม่ร้องห่มร้องไห้
แม่บอกว่าถ้าแม่เจอหน้าไอ้คนที่ทำลูกเนี่ยนะ
แม่อยากจะถามว่าทำลูกแม่ทำไม

หยอดลูกแม่นี่เคยมีปัญหาอะไรกับใครหรือเปล่า

นี่คือคุณแม่พรพิมลจำเมืองอายุสี่สิบสามปีค่ะ

แม่มาที่มาที่สอนอทุ่งมหาเมฆ
ตอนนี้อาการของหยอดเป็นตายเท่ากันเลย

แล้วต้องอยู่ในความดูแลของคุณหมอที่โรงพยาบาลจุฬา

หอดลูกแม่น่ะเรียนดีเกรดเขาไม่เคยต่ำกว่าสามเลยนะ
แล้วที่เขาสอบเข้าอุเทรนถวายได้เนี่ย
ที่เขาเรียนที่อุเทรนถวายได้เขาชิงทุนนะ

ตอนนั้นที่เกิดเหตุหยอดออกจากบ้านจะไปทำกิจกรรม
จะไปทำซุ้มให้กับรุ่นพี่ที่มหาวิทยาลัย
แต่ออกไปแล้วหยอดไม่ได้กลับมาที่บ้านอีกเลย

ตอนนี้ก็ยังสาหัสนะ
หมอก็บอกว่าจะช่วยให้ถึงที่สุด
เพราะว่ามันโดนที่คอแล้วหมออะ

แต่รอบอีกรอบนี้

เขาก็หวังว่าเขาจบเขาจะเลี้ยงแม่

เพราะว่ามันกล้ามากเลย
มันมันแน่มากอะ
ต้องมีคุณครูคนหนึ่งที่เขาก็โดน
ด้วยกันกับน้องเขาก็เสียไปแล้วเนี่ย

พวกมันมาจากไหนก็ไม่รู้
ทำไมมึงถ้ามึงจะเรียน

แม่ไม่เข้าใจไม่เข้าใจเลย

แม่เดี๋ยวหยอดจะส่งน้องเรียนเองนะ
บอกกับแม่แม่จะได้ไม่ต้องเหนื่อย

อยากเจอหน้าคนที่ก่อเหตุคนที่ยิงลูก
คนที่สั่งแล้วอยู่บนรถมอเตอร์ไซค
สั่งให้มายิงลูกทำแบบนี้ทำไม